คุณผู้ชมฮะอยู่บ้านแบบนี้คุณทำอะไร

ชอบที่จะปลูกผักสวนครัว

คุณแม่ดิฉันค่ะ ปลูกไปหลายต้นมากตอนนี้
ตอนนี้สวนหลังบ้านน้องใบตองนี่มีแต่หลุม
แทบจะขายได้แล้วค่ะ ถั่วพลูมีถั่วฟักยาวผักบุ้งเยอะค่ะเต็ม เยี่ยมนะ
เนี่ยการปลูกพืชผักนะก็ต้องขุดลงขุดหลุมใช่ไหม
บางทีก็ต้องระวังอย่างคุณพี่ท่านนี้ไปขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกต้นว่านหางจราเข้

ดันไปจ้าเอ๋กับอะไรก็ไม่รู้ ก็เอามีดแงะสะเก็ด แอบมีดแงะไอ้ก้อนหินเนี้ยขึ้นมาเพื่อเพื่อที่เราจะต้องต้องให้ลาก อ๋อตอนแรกไอ้หัวหัวปักดินอยู่

เพราะดียังไงมันถึงไม่ระเบิดพี่เขาก็ตอบว่าก็ไม่ได้เคาะอะสิจะไปเคาะทำไม
เคาะมันก็ระเบิดอีกจะบ้าแล้ว เขาเห็น ระเบิดบอกไปเลย แล้วเขาเห็นอะไร แล้วมันระเบิดไหม

กลมกิ๊กเกลี้ยงอย่างนี้

ก็เลยคิดว่าจะเอาขึ้นมาแล้วไปโยนเล่นกันดีกว่าพวกเรา

ไปถามเจ้าของบ้านก็คือคุณกัญญาจันทินนะครับ
เล่าให้ฟังว่ากำลังขุดดินตรงบริเวณข้างร่องระบายน้ำหลังบ้าน
เพื่ออะไรปลูกว่านหางจราเข้
คือแกขุดไปขุดมากำลังเพลิน
เสียมของคุณพี่แกเนี่ยดันไปกระทบกับวัตถุบางอย่างดังเก้ง
พอกระทบดังเก้ง
แกรู้เลย เราควรจะเซาะๆข้างๆดู ว่า
มันน่าจะเป็นลูกเหล็กลูกหินอะไรสักอย่าง
แซะไปแซะมาเอ๊ะมันก็กลมสวยดี
งัดมันขึ้นมาดูโอ้โหอาหาร
ตกใจเลยสิ โอ้ตกใจ
ร้องเสียงสูงฟังให้ดี
เธอร้องว่าว่าพระเจ้าช่วยกล้วยตากกำแพงเพชร
เขาเขียนมาแบบนี้ ก็ต้องอ่านตาม
อุทานว่าพระเจ้าช่วยกล้วยตากกำแพงเพชร
แกมีสติดีมากนะที่อุทานยาวขนาดนี้ ใช่ค่ะ

โอ้โหตอนแรกแกก็ไม่คิดว่ามันจะใช่หรอก
ดูซ้ำดูไปดูมาอย่างที่บอกมันคล้ายกับลูกเปตอง
แต่มันก็ไม่ใช่ทำไงดีบอกคุณพี่สามี
ให้มาช่วยดูหน่อยสามีก็ตกอกตกใจรีบโทรตามเลย
ไปตามนู่นหน่วยฮานุมานมา

หน่วยฮานุมานจะมาเก็บกู้ระเบิดเหรอคะ
ก็เขาบอกให้ไปตามหน่วยสวาสตร์มาเลย

หน่วยสวาสตร์หรือแมวยั่วสวาสตร์ที่ต้องถาม
ไม่ใช่คือแกน่ะให้ไปตามทางคุณตำรวจมา
แล้วพอบอกว่าให้มาเก็บกู้ระเบิดเนี่ย

หน่วยสวัสดิ์ต้องตามให้คุณชนะนะคะ

ซึ่งทางตำรวจภูทรระยองเขาก็มาเก็บกู้ให้
เห็นแล้วเนี่ยนะวิธีการเขามีวิธีในการเก็บกู้มานะ
ก็คือเอาล้อรถยนต์มาครอบเอาไว้ก่อน
แล้วก็สังเกตอย่างถี่ถ้วนก่อนว่าระเบิดเนี่ยมันทำงานได้หรือเปล่า

ดูไปดูมาคุณเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไอ้ระเบิดที่ว่าเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วล่ะ
เพราะว่ามันถูกฝังดินมานานใช้การไม่ได้

ถือว่าโชคดีนะแล้วก็ยังเคราะห์ดีที่มันไม่ทำงานนะ
แต่มันมีหลายข่าวนะที่ขุดเจอพวกอาวุธใช่ไหมอาวุธสงครามอะไรแบบนี้
ต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบถึงแม้ว่าลูกระเบิดจะเล็กบางคนบอกว่าลูกเล็กนิดเดียวโยนทิ้ง
เท่ากับปลาระเบิดเลยนะบางทีอาจจะมีฝังอยู่อีก
แถวนั้นก็ได้ยังไงตรวจสอบดูดีแล้วกันคุณผู้ชม